ท่านผู้ชมครับช่วยกันตามหาลุงบุญมีต่อนะครับ
ลุงบุญมีหายเข้าไปในป่าที่เชียงรายวันนี้ก็เข้าสู่วันที่เก้าแล้ว
ค่ะนะครับวันนี้ญาติญาติก็เลยนำของเส้นไหว้ต่างต่างนะครับ
ไปทำพิธีบนภูเขาเพื่อไหว้ขอเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยเปิดทาง

นี่เป็นภาพที่คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับ
ตั้งโต๊ะทำพิธีไหว้บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้ลุงบุญมีนะครับ
ลุงบุญมีก็คือนายบุญมีจันแปลงเงินอายุหกสิบแปดปี
เป็นชาวบ้านบ้านไร่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแม่เงิน
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเข้าไปหาของป่าในป่านะฮะ
หายไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนจนถึงวันนี้เก้าวันแล้ว
ยังหาไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับของเส้นไหว้ต่างนะครับ
ก็มีหัวหมูนะมีไก่อีกสองตัวอาหารคาวหวานผลไม้
น้ำดื่มนำมาขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยเปิดทาง
ลุงบุญมีได้กลับบ้านตามความเชื่อของคนในหมู่บ้าน
แล้วก็ญาติของลุงบุญมีด้วยที่เชื่อว่าผีบ้านเนี่ย
จะต้องช่วยลุงบุญมีนะเพื่อให้ผีป่าปล่อยลุงบุญมีออกมานะครับ
หลังจากที่เข้าไปแล้วก็หายไปเลยเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ตามหากันทุกวันครับจนถึงวันนี้วันที่เก้าแล้วยังไม่เจอ
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ มีแม่ชีนะครับ
แม่ชีที่อยู่ที่ตัวเมืองเชียงรายท่านหนึ่งนะครับ
ได้เดินทางมาทำพิธีให้กับลุงบุญมีนะครับแม่ชีเนี่ยมาถึงพื้นที่
ก็มานั่งสมาธิแล้วบอกว่าได้สื่อสารกับเจ้าแม่แสงจันทร์
ซึ่งอยู่บนดอยพระธาตุเวียงแจะ แล้วก็นั่งสมาธิตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
ทุ่มหนึ่งไปถึงนู่นเลยครับตีสี่สี่สิบเก้านาที
หลังจากนั้นแม่ชีก็บอกว่าตอนนี้ลุงบุญมียังมีชีวิตอยู่นะ
นั่งร้องไห้อยู่อยากกลับบ้านอยู่บนดอยกับเจ้าแม่แสงจันทร์
อ่าซึ่งก็จะตรงกับที่ฤษีเคยมานั่งทางในเอาไว้
แล้วก็บอกไว้ก่อนหน้านี้เลย เหมือนกันเลยนะครับ อืม ค่ะ
คือแม่ชีเนี่ยบอกว่าเจ้าแม่แสงจันทร์เนี่ยบอกว่าลุงบุญมีเป็นคนพิเศษ
อ่า จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นแล้วก็เป็นคนมีเมตตา
เคยไปให้อาหารบริวารของเจ้าแม่แสงจันทร์มาก่อนในพื้นที่ในป่านะครับ
เจ้าแม่ก็เลยอยากพาให้ลุงบุญมีเนี่ยไปอยู่ด้วยนี่นะครับ
ส่วนน้องสาวของลุงบุญมีนะครับบอกว่าตอนนี้ยังมีความหวังที่จะเจอพี่ชาย
แล้วก็เชื่อคำทำนายของหมอดูของฤษีและของแม่ชี
ที่ทั้งหมดยืนยันว่าพี่ชายยังมีชีวิตอยู่
นี่ฮะลุงบุญมี คือญาติญาติบอกว่าลุงบุญมีแกก็หูเนี่ยไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ค่ะก็เลยเป็นปัญหาในการออกตามหาค่ะเช่นถ้าเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านที่ช่วยกันตามหาตะโกนเรียกชื่อ
ใช่ ตั้งแต่วันแรกแรกแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงคนตะโกน ลุงแกก็จะไม่ได้ยิน ได้ยินใช่
เสียงเครื่องไม้เครื่องมือที่พยายามจะส่งจะสื่อสารไปหรือเปล่านะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วก็ชาวบ้านนะครับยังได้นิมนต์พระจากวัดในพื้นที่แล้วก็นำขันห้านะครับ
ก็มีทั้งดอกไม้ทูบเทียนข้าวเปลือกข้าวสาร ขึ้นไปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาอีกนี่ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยแบ่งเป็นสองชุดขึ้นไปตามหาลุงบุญมีนะ
ตามจุดที่แม่ชีเขามานั่งสมาธิเมื่อคืนแล้วก็บอกเอาไว้ด้วยนะแต่ก็ยังไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะป่าเขาตรงนี้ฮะกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินอีกชุดหนึ่งก็ไปตามข้อมูลจุดสุดท้ายที่ชาวบ้านบอกว่า
เจอลุงบุญมีนะเจอครั้งสุดท้ายอยู่ตรงเนี้ยยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ย
ห่างจากบ้านลุงบุญมีไปห้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็เดินเข้าป่าไปอีกสองกิโลเมตร
ก็ไปเจอรอยเท้ากับใบไม้รองนอนนะ คาดว่าลุงบุญมีอาจจะเข้ามาอยู่ลึกตรงนี้ ค่ะ
นะแล้วก็ไม่เจอรอยอะไรอีกนะครับชาวบ้านออกตามหากันสองรอบแล้วนะครับ
ในพื้นที่แถวนี้แต่ยังไม่พบตัวลุงบุญมีอีกเลยนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าตอนนี้เจ้าป่าเจ้าเขายังไม่ยอมเปิดป่า
เปิดทางให้นะเพราะ ทุกคนก็ยังมองว่าถ้าเกิดลุงบุญมีเสียชีวิตไปแล้ว
อืมอ่าหรือว่าถูกคนร้ายนะครับมาทำร้ายอะไรก็แล้วแต่นะ
จะทำร้ายจะอุ้มฆ่าหรือจะยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องมีร่องรอยบ้าง
นี่เก้าวันแล้วนะครับต้องมีร่องรอยอะไรให้เห็นบ้างนี่ฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีร่องรอยอะไรเลยแต่ทุกคนก็ยังมีความหวัง
นะคะว่าจะเจอลุงบุญมีนะคะ